สวยงามเรื่องโลกสวยต้องมาทางนี้

เวลาหน้าโรงเรียนเราขับรถตอนเช้าผ่านหน้าโรงเรียน
มันก็จะมีนะไอ้อุบัติเหตุที่เคยเกิดขึ้น
ว่าคนไม่หลบให้นักเรียนข้ามถนน
งานนี้ครูบอกพร้อมใจกันมาเลย
จะปิดถนนให้นักเรียนชั้นได้ข้ามลองดูค่ะ นี่โรงเรียนที่ดี ตรงนี้มีคุณครู คุณครูมาปิดถนน ให้เด็ก
ข้ามมาดูแลความปลอดภัย อันนี้โรงเรียนอะไรบ้าง ภูเก็ตนะคะถึงทะเล นี่ คือไม่ต้องเป็นคุณครูผู้ชายหรือไม่ต้องเป็นเจ้าหน้าที่อีกต่อไป โอ้ย
คุณครูผู้หญิงบางท่านจริงยืนรอรับนักเรียนนะคะ

รถบางคันมาถึงอาจจะดรอปลูกจอดลูกลูกลงไปเลย
คุณครูบอกอะมาเดี๋ยวฉันไปช่วยด้วย

ขอความกรุณาให้รถหยุดเป็น ช่วง นี่
เสร็จแล้วน้องก็จะได้เดินข้ามกันไป
เอาทงมากันเลยค่ะครูขึงเต็มถนนเลยคุณดูดิ

คือไม่ใช่แค่ยืนแค่ม้าลายฝั่งเดียวนะ

เขาเรียกอะไรเป็นเป็นกรอบล้อม ทางม้าลายไว้ เออ แล้วนี่ ประกบอะ ครูผู้ชายคือถือธง ถือธงให้เห็นแบบนี้ ใช่น่ารักจริงๆนะคะ เขาร่วมร่วมแรงร่วมใจ

โอ้โหเออก็ไม่แน่เนอะแต่ว่าพี่เบิร์ตเนี่ยตาดีจริง
มีประมาณหกเจ็ดท่านคือไม่ได้ยืนแถวเดียวยืนสองแถว
ก็พี่สายตายาวพี่ก็เห็นไงเห็นไปถึงตรงกรอบนู้นด้วย

แต่กลัวว่าบางทีมันจะมีรถบางคันที่ไม่หยุด

เพราะเขาขับมาผ่านหน้าโรงเรียนพอดี
แล้วเขาก็เป็นหนึ่งคันที่หยุดให้น้องนักเรียนข้าม
เป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ตค่ะ
โอ้โหเห็นแบบนี้ชาวเน็ตชื่นชมกันหมดเลย
บอกพี่กัดอีกทีก็แล้วกันจริงเขาบอกในคลิปแล้ว
เขาบอกโรงเรียนภูเก็ตเชิงทะเล
แล้วคนที่โพสต์คลิปอยากจะฝากไว้ด้วยว่า
ขอให้ครูทั่วประเทศดูไว้เป็นตัวอย่าง
ใส่ใจนักเรียนจริงเพื่อความปลอดภัย
แล้วบางคนบอกดีใจจังเลยมีลูกเรียนที่นี่ด้วย
แม่เขาบอกแต่ถ้าจะให้ดีขอได้ไหม
ขอให้มีตำรวจสักนายไปยืนอยู่ด้วยก็จะดีมากนะคะ
หลายคนก็เป็นห่วงแหละว่าให้ระวังให้ดีนะ
เพราะว่ามันจะมีรถบางคันด้วยนะที่แบบเห็นแบบนี้แต่ยังไม่หยุดเหมือนกัน
ได้รับการชื่นชมไปเยอะเลยนะคะ